เหนือ ใต้ ออก ตก
จังหวัดบนผืนแผ่นดินกว่า ห้าแสน ตารางกิโลเมตร ที่รวมกันเป็นประเทศไทย
ยังมีเรื่องราวแปลกใหม่น่าค้นหา
วิถีชีวิตที่ไม่คุ้นตา อาชีพไม่เหมือนใคร
ตื่นตาเปิดใจ และออกไปค้นพบความเป็นไทยที่ไม่คุ้นเคยกับเรา

ปาง เมืองที่ร่ำรวยไปด้วยศิลปะวัฒนธรรม และ
เรือสายปลูกแก้มมัน
ต่อไป
เมืองที่เคยมีอดีตอันยิ่งใหญ่ แต่ปัจจุบันแอบซ่อนตัวเป็นเมืองหน้าด่านสู่ภาคเหนือ
แต่วันนี้นครลำปางพร้อมที่จะเปิดตัว เปิดบ้าน
รอให้คนที่เปิดใจได้มาเยือนลำปางปลายทางฝัน
คุณผู้ชมครับตอนนี้ครับผมพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่เขื่อนกิวลมนะครับ
ที่ผมยืนอยู่ตรงนี้เนี่ยเป็นบริเวณสรรเขื่อนหรือว่าหน้าเขื่อนนะครับ
กำเนิดเนี่ยมาจากแม่น้ำวังครับแต่ด้วยน้ำในแม่น้ำเนี้ยขึ้นลงเร็ว
ทำให้ทำการเกษตรได้ค่อนข้างลำบากนะครับจึงสร้างเขื่อนกิ่วลมขึ้นมา
และด้วยความสวยงามของเขาเนี่ยทำให้นักท่องเที่ยวนะครับ
ชอบใช้บริการล่องแพรนะครับผ่านเขื่อนกิวลม
บรรยากาศดีมากนะครับมาเที่ยวลำปางต้องแวะมานะครับที่เขื่อนกิวลมนะครับ
สวยงามมากสดชื่นมากเลย
คุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับเราร่องแพรอยู่ในเขื่อนกิวลมเรียบร้อยแล้วนะครับ
บรรยากาศดีมาก ฟินมาก
และตอนนี้นะครับกำลังล่องแพรไปที่จุดไฮไลท์ที่คนชอบไปกันนะครับ
จุดแรกเนี่ยที่เขาจะแวะกันคือเป็นถ้ำ
ตอนนี้ขออนุญาตนะครับนั่งชิวกินลมไปก่อนจนกว่าถึงที่ทำนะครับ
ล่องแพรที่เขื่อนกิวลมมาได้ทั้งปีครับแต่จะสวยงามในฤดูหนาว
ส่วนใหญ่ก็จะเน้นมาพักผ่อนล่องแพร้องเพลงไปตามสายน้ำ
ตกปลาบ้าง เล่นน้ำบ้าง แต่ยังมีอีกหนึ่งกิจกรรมที่วันนี้ผมจะพาไปสำรวจกัน
โอ้โหไทยแลนด์

และลำน้ำขนาดใหญ่ที่เราล่องแพอยู่นี้
แต่ก่อนบริเวณนี้เป็นหุบเขามีลำน้ำวังเส้นเล็กไหลผ่าน
พอทำเขื่อนกั้นน้ำปริมาณน้ำเพิ่มขึ้นก็ท่วมหุบเขา
จนเหลือแต่ยอดเขาที่เราเห็นโผล่พ้นน้ำ
ตามยอดเขาเหล่านี้ก็เลยมีร่องรอยการ
อยู่อาศัยของผู้คนหลงเหลืออยู่

ตอนนี้นะครับเราถึงกันที่บริเวณถ้ำแล้วนะครับ
ถ้ำนี้เนี่ยมีพระมาจำศิลป์ด้วยนะครับ
หรือว่าบางครั้งก็มีคนมาปฏิบัติธรรมกันครับ
ตอนนี้นะครับก็มาถึงบริเวณถ้ำแล้วนะครับ

การสำรวจถ้ำก็เป็นหนึ่งในกิจกรรมยอดฮิต

หลายถ้ำก็มีการบุกเบิก
ทำเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมกัน

คือตอนทางเข้าเนี่ยไม่ได้ใหญ่มากนะครับ

ลึกแล้วก็กว้างมาก

ตรงนี้นะครับเป็นบริเวณที่น้ำนะครับ

สังเกตดูไม่แน่ใจว่าออกในกล้องจะเห็นไหมนะครับ

ความอันซีนของถ้ำแห่งเขื่อนกิวลม
ที่มีผลึกเงินประกายวิบวับจากน้ำใต้ดิน
ที่ละลายแร่ธาตุหยดลงมาผ่านผนังถ้ำ

เสร็จเรียบร้อยนะครับกับการล่องแพร่ในเขื่อนกิวลมนะครับ

เพราะว่าถ้าพูดถึงลำปางนะครับ
ผมก็จะนึกถึงแค่ว่าศิลปะวัฒนธรรมอาหารเหนืออะไรอย่างนี้

ที่มีเขื่อนกิวลมอย่างนี้มากันได้นะครับผมที่ลำปางครับ

ผมยังมีอีกหนึ่งภารกิจตอนเช้ามืดวันพรุ่งนี้

และเต็มเปลี่ยนไปด้วยความขลังและพลังศรัทธาครับ

เราจะพาทุกคนครับมาที่สถานที่อันซีนมากๆเลยครับ

ก็คือวัดพระพุทธบาทสุธาวาสนะครับ
เดี๋ยวจะพานะครับทุกคนเนี่ยขึ้นไปด้านบนกัน
โดยจะมีเจ้าหน้าที่พาเราขึ้นไปนะครับ
คือเช้าตรู่เลยพระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นนะครับ

เราจะเห็นพระอาทิตย์ขึ้นสวยงามแน่นอนนะครับ
แต่สวยงามมากแค่ไหนเดี๋ยวตามผมมาดูกันเลยครับผม
สวัสดีครับสวัสดีพี่อาร์ตนะครับผมนะฮะ

อันนี้คือการเดินทางคือเดี๋ยวเราต้องขึ้นรถนี้ใช่ไหมครับ

เราเดินขึ้นไปอีกประมาณ ยี่สิบห้า นาที

เป็นอีกหนึ่งในอันซีนลำปางน้องใหม่ครับ
ที่ใครเห็นภาพก็อยากมาเยือน

ทำให้ต้องดั้นด้นมาแต่เช้ามืด
เพราะอยากเห็นแสงแรกบนยอดเขา
แต่จะสมหวังและสวยงามขนาดไหน

ถึงแล้วคือยังไม่ได้ถึงวัดพุทธบาทสุธาวาสนะครับ

แล้วเดินต่ออีกประมาณกี่เมตรนะครับ ห้าร้อยเมตรครับ

เพราะการที่ฝนตกเมื่อคืนทำให้เช้านี้หมอกลงหนาจัด
เหมือนผมติดอยู่ท่ามกลางพายุหมอกเลยครับ

รยากาศบนยอดเขาแห่งนี้ดูเข้มขลังเหมือนอยู่ในความฝันกลางปุ๋ยเมฆเลยครับ
อาร์ตครับตรงนี้คือบริเวณจุดไหนของพุทธอุทยานครับตรงนี้

โอ้โหไทยแลนด์
เจดีตรงนี้เป็นเจดีพระศิวะนะครับ
หรือว่าที่หลายคนมาเที่ยวกันคือเจดีอายุยืนนะครับผม
ที่หลายคนเรียกว่าเจดีอายุยืนเพราะขึ้นมาอากาศบริสุทธิ์
กว่าจะเดินขึ้นมาเนี่ยเราได้ออกกำลังกายไปด้วย

ขึ้นมาถึงจุดสูงสุดคืออากาศก็สดชื่น
บนยอดเขาแห่งนี้มีเจดีมากมายจริงครับ
อัศจรรย์มากเลยว่าเขาสร้างกันได้ยังไง
พี่อาร์ตเล่าให้ผมฟังว่า ช่างและคนงานจะแบกอิฐแบกปูนกันขึ้นมาเองทีละนิดทีละนิด
ค่อยๆสร้างพระเจดีย์ต่างๆใช้เวลากว่าห้าปีครับ
ถ้าไม่ใช่พลังศรัทธาไม่มีทางสร้างได้เลยครับ
ตรงนี้เป็นสาราสวดมนต์ครับผม
คือพอผมเดินขึ้นมาตรงนี้เนี่ยคือรู้สึกเลยว่าคือบรรยากาศดีมาก

เป็นเหมือนลานกว้างๆให้คนมานั่งสวดมนต์นั่งสมาธิตรงนี้ได้ ครับผม เรามองไปเห็นวิวทิวทัศน์ต่างๆตรงนี้ก็สวยเหมือนกันสวยมาก
ตอนนี้นะครับเรากำลังจะเดินไปสักการะรอยพระพุทธบาทคู่นะครับ
ตรงนี้อีกประมาณกี่เมตรนะครับ ร้อยห้าสิบเมตรครับ

ความเป็นมาของรอยพระบาทนี้นะครับเจอเมื่อปีสี่
คนที่เจอคือคณะบุกเบิกนะครับเป็นรอยพระบาทคู่นะครับ
จะเห็นว่าจะมีการนำแผ่นทองเนี่ยมาแปะเอาไว้ด้วย
ปลายเท้านะครับชี้ไปทางทิศตะวันออกพอดีเลย
ถึงวันนี้ผมไม่ได้เห็นทะเลหมอกอย่างที่ตั้งใจ
แต่ก็ได้เติมเต็มพลังศรัทธาของตัวเองแล้วครับ
ช่วงหน้าไปเที่ยวกันต่อครับ ชมความงามของยอดเขา
และไหว้พระธาตุกันแล้ว ลงเขาไปข้างล่าง
วัดแห่งนี้ก็ยังมีความงามไม่แพ้กันให้ได้ชม
และมาเยือนนครลำปางเมืองแห่งรถม้า จะพลาดได้ยังไงล่ะครับ
กับการนั่งรถม้าชมเมืองสักครู่ครับ